โอ้โหวันนี้บอกบางแสนนี่รถติดอย่างกับที่จอดรถอะ

ที่ชายหาดบางแสนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
วันไหลในวันนี้นักท่องเที่ยวมากันอย่างเนื่องแน่นเลย
ไปติดตามจากรายงานสดของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากบางแสนจังหวัดชนบุรีครับ
โดยเฉพาะด้านหลังของผมนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับมีชื่อว่าถนนลงหาด
ในการที่จะเข้าร่วมรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
นายกเทศมนตรีครับเทศมนตรีบางแสนนะครับ
โดยนายกนั้นก็ได้บอกว่า
ในปีนี้มีนักท่องเที่ยวมาเข้า

หาดบางแสนเกือบทุกเส้นนะครับก็จะเนือง
แน่นไปด้วยรถ และก็ทางนายกเทศมนตรีนั้นก็ยอมรับว่าการรักษาความปลอดภัยนั้นก็อาจจะไม่เพียงพอเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่จำนวนน้อยนะครับ ไปฟังเสียงนายกกันเลยครับ
การเตรียมการปีนี้เราเรายกเลิกวงดนตรีต่างแล้ว

จากว่าที่บอกปัญหาก็คือว่าพอมีการเล่นดนตรีเราก็เลยไม่ขยับนะครับ

แต่ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยก็เช่นกันปีนี้เรามีการขอกำลังมาจาก
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะครับ
ท่านก็ได้สั่งให้ตำรวจทั่วโรงพักบริเวณรอบ

หลายโรงพักรวมเจ้าหน้าที่กับอาสาสมัครในเกือบสามร้อยนายนะครับ
อยู่ในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบด้วยที่เข้ามาประจำจุด
บริเวณงานที่จะมีการเล่นน้ำที่ชายหาดบางแสนแล้วก็บนถนนด้วยนะครับ
ระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรมีการก่อพระเจดีไซน์เป็นรูปร่างต่าง
ที่ส่วนใหญ่จะเน้นไปในด้านปราสาทหรือกรุงเก่าตามประวัติศาสตร์ที่มีมานานกว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับ
โดยได้มีการร่วมมือร่วมแรงการก่อสร้างเพื่อให้ชิ้นงานที่ออกมามี สวยงามนะครับ
แล้วก็ การประกาศผลนัดชนะเลิศนะครับ พรุ่งนี้ เวลานาฬิกา
และนี่นะครับคือบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับ
เรียกได้ว่าเป็นถนนลงหาดซึ่งมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนจำนวนมากที่ต่างมาเข้าเล่นแล้วก็
ปิดถนนในช่วง
เวลาสี่ทุ่ม ก็นายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้บอกว่า รถไฟจนถึงประมาณตี
ขอบคุณครับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับก็คนเยอะฮะบางแสนทุกปีนะครับ

นะคะคือตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเนี่ย
ต้องบอกว่าคนเยอะจริงและชายหาดก็เป็นเส้นยาง
คุณเขียนมาสอน คือถ้ารถเข้าไปตรงปุ๊บนี่นะ โอ้โห

ไม่ต้องไปไหนเลยขยับยาก